หนุ่มอุบลไปดื่มมาหมายถึงดื่มแอลกอฮอล์นะ
ซิ่งรถกระบะมาชนท้ายรถเก๋งที่เขากำลังชะลอเข้าด่านตรวจของตำรวจ
หลังจากชนเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาลงมาแล้วก็โวยวายทำไมจอดรถกลางถนน
ตั้งคำถามกับตำรวจด้วย ตำรวจตั้งด่านทำไมไม่มีไฟ ค่ะ อ่า
บอกแบบนี้นะคะ จุดนี้คือจุดกลับรถบ้านหนองกินเพนถนนเลี่ยงเมืองอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ คนที่ขับรถกระบะมาชนท้ายรถเก๋ง
รถเก๋งนะคะ คนขับชื่อว่านายสรัญยูบัวเขียวอายุ ยี่สิบหก ปีค่ะ สอบสวนคนขับรถกระบะเนี่ยเขาเล่าให้ตำรวจฟังก่อนนะ คือหลังจากชนเสร็จเรียบร้อยแล้วตำรวจเรียกลงมามาคุยกันซิเขาเล่าแบบนี้ บอกก่อนเกิดเหตุไปดื่มเหล้ามาในงานเลี้ยงไปกับเพื่อนๆ
เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุรถกระบะของเขาเนี่ย
ได้จอดกลางถนนกีดขวางการจราจร
ทำให้ตัวเองเบรกไม่ทัน
พุ่งชนท้ายรถเก๋งจนได้รับความเสียหาย
ส่วนเรื่องเมาเขาว่ายังไงไปฟังกันค่ะ ผมมาจากในเมืองมา ไม่ได้กินเรื่องปะเอ้า กินเรื่องงานเรื่องงานครับ มากินได้กินเรื่องงาน
ข่อยเสยข่อยเลยบอกไปว่า เอ้าเจ้าตั้งด่าน แล้วไฟ
เจ้าอยู่ไสมันอุบัติเหตุล่ะ เขาได้
ดื่มมาอยู่บ่เลยกินมาหลายอยู่ กินอยู่ครับกินทั้งกินกิน

กับเพื่อนเนี่ยนะคะแล้วก็เมื่อสักครู่จะได้ยินอยู่ประโยคนึง
เจ้าตั้งด่านคือบ่มีไฟ ค่ะ ตั้งด่านทำไมไม่มีไฟ
เมื่อกี้ที่ฉันเหมือนเห็นนะเหมือนเห็นมันก็มีไฟเหมือนกัน
ไอ้ตาสามเหลี่ยมที่เป็นไฟแวบๆอะนี่ไง มี อ่ามี เขาบอกว่า
คือไม่มีไฟ เขาบอกไม่มีไฟอ่าเอาเป็นว่าเขาบอกไม่มีไฟนี่แหละอ้าวส่วนเจ้าของรถเก๋งที่ถูกชนท้ายเนี่ยนะคะ
คุณสรรยูบอกว่าขณะที่ขับรถมาตามถนนเส้นนี้ก็คือถนนเลี่ยงเมือง
เขาบอกว่ามองเห็นสัญญาณไฟสีแดงกระพริบ อยู่ด้านหน้า สอง ร้อย เมตร ค่ะ อา
เขาก็เลยอะด่านนั้นแน่ คนหนึ่งเห็นไฟอีกคนไม่เห็นไฟ
คนที่ถูกชนเขาบอกเห็นไงเขาก็เลยชะลอไง
เตรียมที่จะให้ตำรวจตรวจวัดแอลกอฮอล์
เตรียมยื่นใบขับขี่ให้ตำรวจนะช่วงนั้นเนี่ย
รถกระบะพุ่งชนท้ายพอดีเลยเอาฟังเสียงเจ้าของรถเก๋งหน่อยค่ะ ผมเห็นไอ้ ด่านตรวจแต่ ร้อยสองร้อยเมตรผมก็จอดนะครับ จอดกำลังสิ จกใบขับขี่ให้ตำรวจ บัดนี้กำลังสิจกใบขับขี่ให้แล้วก็ คันหลังมันก็ส้นมาเลยครับผมก็ได้แต่ประคองรถซื่อๆนะครับแห้งเติบอยู่ครับ แล้วเราได้รับบาดเจ็บแหน่บ่ครับ ตอนนี้ก็สิมีแต่ ภายนอกก็สิบ่บ่ปานใดดอกครับแต่ว่าภาย
คือหลังจากที่ถูกชนเนี่ยรถเก๋งกระเด็นไปไปด้านหน้านะประมาณ สามสิบ เมตร ค่ะ
เขาก็บอกว่าทำได้แค่ประคองรถนะคะ
ผู้สื่อข่าวก็ถามว่าบาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่า
ภายนอกมันไม่เห็นเดี๋ยวขอตรวจภายในก่อนแล้วกันเนี่ยนะคะ
ดูว่าไปเอ็กซาเรย์ว่าตรงไหนมันแตกมันหักหรือเปล่าเนี่ยนะคะ
ส่วนขั้นตอนต่อไปของตำรวจคือนำตัวนายวุฒิชัยคนขับรถกระบะ

เอาเป่าดูสิ เอาเต็ม
โดนตรวจขนาดนี้จะไม่ยอมรับได้ไงว่าไปกินแอลกอฮอล์มา
แล้วตาปลือมากนะช่วงเป่าเนี่ยนะคะ
อ้าวผลออกมาเห็นไหมคะสองร้อยสิบสามมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
กฎหมายในกำหนด ห้าสิบ สูงไปอีก สี่ เท่า
ส่วนคนขับรถเก๋งไม่พบว่ามีปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกายนะคะ
หลังจากที่ได้หลักฐานเนี่ยก็คือปริมาณแอลกอฮอลในเลือดเนี่ย
ตำรวจควบคุมตัวในวุฒิชัยดำเนินการตามกฎหมาย
ต่อไปก็คือเมาแล้วขับค่ะ